ติดตามข่าวกันต่อนะครับไปดูเรื่องราวของต้นยางขนาดใหญ่มาก
อายุเป็นร้อยปีไปล้มทับอยู่ที่ข้างกุฏิของพระ
ก็เชื่อว่าที่รอดอย่างหุดหวิดนั้นเป็นเพราะว่ามีของดีคุ้มครอง
ไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันใหญ่มากเป็นต้นยางแบบใหญ่โตโมโหลานขนาดนี้คุณผู้ชม นิดเดียวเองอะ เฉียดมากเลยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองครับเป็นต้นยางใหญ่ครับ
ล้มทับกำแพงแล้วก็โรงครัวทางทิศใต้ของวัดกู่พระโกนาบ้านหนองว่า
ต้นยางต้นนี้ขนาดใหญ่มากแล้วใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้เลยเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดแปดสอง เมตรสูงประมาณสี่สิบเมตรครับ
ล้มปิดถนนขวางทางเข้าหมู่บ้านอยู่แล้วก็ทับกำแพงวัดและโรงครัวของวัดด้วย
ตรวจสอบเพราะว่าต้นยางนั้นมีถูกรอยไฟไหม้ในลำต้นเป็นโพรงเลยมันก็เลยเปราะบาง
คาดว่าเกิดจากไฟป่าแล้วก็ลามไปที่บริเวณโคนต้นยาง
แล้วก็ทำให้ต้นยางมันข้างในมันเป็นโพรงอะเนอะ

ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็รีบแห่ไปดู
สิ่งที่มันแปลกใจก็คือว่ากุฏิของพระที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นยาง
รอด ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ทำไมต้นยางไม่ล้มแบบตรงมา
ถ้าล้มตรงมามันคือทับกุฏิแต่ล้มแบบเฉียงให้พ้นกุฏิไป
ทำให้พระสงฆ์สิบเก้ารูปที่อยู่ในกุฏิทั้งหมดนั้นปลอดภัย
เพราะต้นยางนั้นล้มลักษณะเฉียงไปสี่สิบห้าองศา

นอกจากนั้นนะฮะยังพบว่าเสลี่ยงสีทองซึ่งชาวบ้านใช้หามพระครูกิติคุณาพร
หรือว่าหลวงพ่อกรยะโสธโรเป็นเกจิพระอาจารย์ชื่อดัง
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดกู่พระโกนาออกบินทบาทในวาระสำคัญ
ซึ่งตั้งอยู่ในโรงครัวไม่เสียหายเลยแม้แต่น้อย

ต้นไม้ประมาณ บ่ฮู้แล้วเกิดมาเห็นโลด ก็พร้อมวัดพุ่นแล้วเนาะตะกอนวัดพุ่นแล้วเนาะ พุ่นหลวงปู่ส้มยั่งอยู่พุ่น พวกไม้ตัวนี้ใหญ่กูมูเลย ใหญ่กูมูเลยในวัดอ๋อ อ๋อหมดบริเวณ
เสียว่าไปนำนกกงไม้นี่ไปตามหลวงปู่ว่าจังได
คิดว่าเป็นต้นไม้คู่บารมีบ่หรือว่า
หลวงปู่เพิ่นมาป้องกันปกป้องบ่ให้ถือคนบ่รับอันตรายบ่หรือจังได

สิแม่นไปจั่งซั้นหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะ
ช่วงนี้อยู่ต้นไม้บ่ทันหัก เพิ่นตัดเหง้ามา
อัศจรรย์ใจว่า มันยังขาดออกมาเลย ครับ
นี่ฮะชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่กอง
ที่เพิ่งจะมรณภาพไปแล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาครับในวัย เก้าสิบสี่

มีการคุ้มครองให้พระปลอดภัยนะครับ
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่กองที่ทราบข่าวก็เลยรีบเคลื่อนย้าย
เอาเลื่อยยนไปเลื่อยต้นยางใหญ่ออกนะฮะ
แล้วก็เอารถไปยกออกไปแล้วก็ยกออกจากถนน
เพื่อให้ชาวบ้านนั้นสัญจรผ่านไปมาได้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว